คดีค่ะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันไม่หยุดเลยกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ที่ไปพบเจอเป็นศพอยู่ที่ป่าที่จังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะคะ
คือตอนที่เป็นข่าวตอนแรกเนี่ยรองเท้าน้องกางเกงน้องหาเจอแล้ว
เสื้อกล้ามสีขาวยังหาไม่เจอแล้วทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปคุณผู้ชม
ไปดูในป่าอีกครั้งหนึ่งมันก็เจอหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะ
เจอเสื้อลายพรางทหารถูกเผาอย่างเสื้อน้องเนี่ยยังหาไม่เจออยู่นะ
แล้วก็ไปเจอรถของเล่นเป็นรถแบ็คโฮสีเหลือง
รถนี้ไม่ใช่ของน้องชมพู่นะแต่เป็นเพื่อนของน้องชมพู่
ที่เอาไปเล่นที่บ้านน้องชมพู่แล้วอยู่มันมาอยู่ในป่านี้ได้ยังไง
จึงเป็นข้อสงสัยเมื่อเจอในป่าลึกแบบนี้รถนี้มันมาได้ยังไง
หรือคนร้ายเนี่ยเอาของเล่นรถแบ็คโฮลเนี่ย
หลอกล่อน้องชมพู่เพื่อจะเข้าป่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูภารกิจการค้นหากันหน่อยนะ
ปฏิบัติการในการค้นหาหลักฐานต่างๆเนี่ยเขาก็มีการแบ่งทีมค้นหา
หลักฐานคดีพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟที่บ้านกกอก
ที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
คือเจ้าหน้าที่เขาก็ได้เอากางเกงของน้องชมพู่
ให้สุนัขตำรวจดมแล้วก็ค้นหาบริเวณโดยรอบเลยจุดที่พบศพน้องชมพู่
จากนั้นก็ไปจุดที่เจอรองเท้าจุดที่เจอกางเกงของน้อง
คือเขาจะไปเน้นตามพวกซอกหินซอกผาต่างเนี่ยนะคะ
โดยบริเวณรอบจุดเนี่ยที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยต้องใช้สูนักดมกลิ่นอย่างละเอียดเลย
แล้วเป้าหมายในการที่จะไปหาคือไปหาเสื้อกล้ามสีขาวค่ะ
ที่น้องใส่ในวันที่น้องหายตัวไปคือสิบเอ็ดพฤษภาคม
เพราะว่าตอนนี้เสื้อกล้ามสีขาวตัวนี้ของน้องยังหาไม่เจอ
ตอนแรกที่ไปพบศพเนี่ยเจอรองเท้าก่อนรองเท้าอยู่บนโขดหิน
แล้วก็เจอกางเกงของน้องแล้วแต่เสื้อกล้ามยังไม่รู้หายไปไหน
สุนัขตำรวจค่ะชื่อว่าเจ้าชาโคก็ดมกางเกงของน้องชมพู่
ที่เป็นตัวอย่างเนี่ยนะแล้วก็วนเวียนอยู่ในจุดที่เป็นซอกหิน
ห่างจากจุดที่พบศพเนี่ยประมาณร้อยเมตรวนอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบ
ซึ่งในทางการฝึกตามสัญชาติยานของสุนัขดมกลิ่น
ถ้าเกิดว่าสิ่งของ ที่ดมกลิ่นเนี่ยอยู่ไกลออกไปเนี่ยนะจริงหมาเนี่ยมันจะเดินไปเรื่อย
แต่ถ้าเกิดว่ากลิ่นที่ดมแล้วมันอยู่บริเวณนี้คุณสืบสกุล
มันจะเห่าแล้ว ใช่แล้วมันจะดมวนอยู่ตรงนี้ไม่ยอมไปไหน
มันจะเห่าจะขุดจะอะไรแล้วนะฮะ ใช่ดังนั้นเจ้าชาโคเนี่ยที่วนๆอยู่ สามสี่ รอบ
เนี่ยก็เลยเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหลังจากนั้นจึงเดินดิ่งลงมาในจุดที่เป็นร่องน้ำ
ไม่ยอมเดินในแนวราบซึ่งก็เลยทำให้ตำรวจไม่แน่ใจว่าเอ๊ะการที่ฝนตก เมื่อวานเนี่ย
มันตกหนักตอนเช้าไงคะแล้วน้ำไหลมาเลยไม่รู้ว่ามีการพัดเอาเสื้อของน้องเนี่ย
ไหลมาตามนี้ด้วยหรือเปล่ามันก็เลยดมมาในลักษณะดมในแนวดิ่งที่เป็นร่องน้ำ
อันนี้คือเรื่องของเสื้อน้องเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแล้วเรื่องของเสื้อน้องเนี่ย
นอกจากนั้นที่ยังหาไม่เจอเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาไปเจอเสื้อลายพรางที่ถูกเผา
ทีนี้เขาก็เลยสงสัยไงว่าเอ๊ะเสื้อลายพรางนี้มันจะมาอยู่ในตรงนี้ได้ยังไง
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บหลักฐานไปตรวจสอบแล้ว แล้วพอเจอเสื้อลายพรางเนี่ย
ห่างออกไปอีกประมาณสองร้อยเมตรเจอหลักฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ก็คือเจอรถแบ็คโฮลของเล่นเด็ก คันส้มๆเหลืองๆเนี่ยในภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันตกอยู่ที่โขดหินอยู่ห่างจากจุดที่พบศพน้องเนี่ยประมาณสองร้อยเมตร
ซึ่งชุดสืบสวนที่เดินเท้าเข้าค้นหาหลักฐานเนี่ยนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงประมาณสักหกโมงเย็นเนี่ยระหว่างที่จะลงเขากลับหมู่บ้านเนี่ย
คือเขาไปเจอของเล่นนี้ถูกโยนทิ้งเอาไว้ในพงหญ้าก็เลยคิดว่ารถนี้มันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
ไปดูลายนิ้วมือซิว่ามันจะมีลายนิ้วมือหลงเหลืออยู่หรือเปล่าซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็เอาไปพิสูจน์แล้วนะคะ
ส่วนหัวหน้าทีมค้นหาเนี่ยเขาก็บอกกับนักข่าวบอกว่า
หลักฐานทุกชิ้นที่เจอเนี่ยมันสำคัญหมดเลยนะแล้วจะเชื่อมโยงไปสู่ตัวคนร้าย
รองเท้าทั้งกางเกงทั้งเสื้อที่ยังตามหารวมถึงรถแบ็คโฮล
ที่เจอมีการเอาไปตรวจพิสูจน์เพื่อหา ดี เอ็น เอ ด้วยนะคะ ครับ
และหากวิเคราะห์จากจุดที่เจอศพของน้องชมพู่ไปก่อนหน้านั้นนะครับ
จะเห็นได้ว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจเจอตอนนี้นะฮะจะอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกทั้งหมด
โดยเอาศพของน้องชมพู่เป็นหลักนะเป็นหลักนะจากนั้นก็เดินห่างกันประมาณสิบห้าเมตร
พบรองเท้าที่อยู่ใกล้โขดหินนะ เดินไปอีกสิบห้าเมตร อืม
เจ้าหน้าที่ก็พบกางเกงของน้องชมพู่ที่ตกอยู่อันนี้คือหลักฐานทั้งหมด
ก่อนหน้านั้นพบแล้วหลังจากนั้นเดินห่างกันไปอีกประมาณสองร้อยเมตร
จึงพบรถแบ็คโฮซึ่งเป็นของเล่นเด็กคันสีส้มตกอยู่ในพงหญ้าข้างโขดหิน
เนี่ยฮะก็เจ้าหน้าที่ลองวัดระยะทางดู
ว่ามันห่างกันสักกี่เมตรอะไรยังไงนะครับแล้วก็มันจะไปเส้นทางไหน
ทีมข่าวของเราตรวจสอบพบว่าหลักฐานใหม่ก็คือรถแบ็คโฮเนี่ย
จริงแล้วเป็นของน้องอาชิซึ่งบ้านอยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่เนี่ย
ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ทีมข่าวเอารูปรถแบ็คโฮของเล่นเนี่ย
ให้น้องอาชิแล้วก็ให้พ่อน้องอาชิดูทันทีที่น้องอาชิเห็น
น้องอาชิบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นของผมครับ เป็นของเล่นของผมครับ ค่ะ
ส่วนพ่อของน้องอาชิบอกกับทีมข่าวบอกว่าน้องอาชิเนี่ย
เอารถของเล่นคันนี้ไปเล่นกับน้องชมพู่เมื่อวันที่สิบพฤษภาคม
ก่อนที่น้องชมพู่จะหายไปในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ค่ะ
ตอนที่เอาไปเล่นด้วยกันเนี่ยน้องอาชินะ
ก็ทิ้งรถของเล่นคันนี้ไว้ที่บ้านน้องชมพู่เลยไม่ได้เอารถของเล่นเนี่ย
กลับมาที่บ้าน นี่ไงก็เลยคาดว่าคนร้ายอาจจะเอารถของเล่นของน้องอาชิเนี่ย
หลอกล่อน้องชมพู่ออกมาจากบ้านหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยนะคะ ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บรถของเล่นนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวต้องไปหาลายนิ้วมือ
ว่ามีลายนิ้วมือของใครปรากฏอยู่บนของเล่นนี้บ้างเพราะตอนนี้เนี่ย
เขาก็มีการเพิ่มเงินรางวัลนำจับแล้วนะคุณผู้ชมเพิ่มเป็นสองแสนบาท
เพื่อที่จะตามจับตัวคนร้ายส่วนเรื่องเสื้อของน้องชมพู่ที่ตอนนี้
ยังหาไม่เจอเนี่ยนะคะคือมันมีเรื่องของหมอธรรมที่นิมิตเห็นเสื้อน้องชมพู่
อันนี้เป็นความเชื่อนะหมอธรรมเนี่ยนิมิตว่าเสื้อของน้องชมพู่เนี่ย
ซุกอยู่ใต้หินอยู่ระหว่างต้นงิ้วกับต้นเอ่อป๋อ ที่ชาวบ้านเนี่ย
ต้นปอนะฮะ ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า
ชาวบ้านที่เขาโตมากับเขาเหล็กไฟเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ต้นไม้ตามที่หมอธรรมบอกเนี่ยต้นงิ้วกับต้นป๊อเนี่ย
มันมีอยู่จริงแต่จะต้องเดินไปหาดูอะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ทีนี้ก็เหมือนเขาก็ตามรอยที่ร่างทรงบอกเหมือนกันนะ
ใช่ว่าจะไปทางนี้จะไปเจอต้นไม้อย่างที่ร่างทรงบอกไหม
จะไปเจอ เสื้อของน้องชมพู่ที่ถูกซุกซ่อนไว้อยู่ใต้หินอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ส่วนทางด้านครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยนะคะเมื่อวานก็มีการนิมนต์พระสงฆ์
ทำพิธีเก็บกระดูกน้องเพื่อที่จะเอามาเก็บเอาไว้ ที่ธาตุเก็บกระดูกวัดภูผาแอก
ซึ่งระหว่างที่พ่อแม่น้องเอาพวกข้าวปลาอาหารมาให้น้องที่จุดเผาศพเนี่ย
เป็นการเผาแบบกองฟอนแบบโบราณนะคะเผาไปได้สามวันสามคืนถึงจะมาเก็บกระดูกจากกองขี้เท่าตรงนี้
แล้วก็จากนั้นก็นำเท่ากระดูกไปไว้ให้อยู่ใกล้กับธาตุของผู้ใหญ่
จะได้ดูแลน้องแล้วก็คิดว่าน้องก็คงอยู่สบายแล้ว
ไม่อยากให้น้องเนี่ยห่วงอะไรอีกส่วนพ่อกับแม่เนี่ย
เดี๋ยวจะตามหาตัวคนที่มาทำร้ายน้องตามคนที่มาฆ่าน้องให้ได้เองนะคะ ครับ